อันนี้นักร้องสาวเสียงดีแถมดีกรีความขยันเป็นเลิศ

แก้มวิชญานีพลังเสียงมาพอกันเลยนะ

ดีเหมือนกันเลยแถมความขยันก็ทุ่มเทสุดตัวเหมือนกัน
เพราะว่าล่าสุดเพิ่งควักกระเป๋าซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวนั่นเอง

คนเมาส์เยอะเหมือนกันนะบอกแก้มเนี่ยโอ้โหทุ่มเทพลังกายพลังใจ

ว่าอะไรรู้ไหมราคาบ้านหลังใหม่เนี่ยสูงลิบเลยคุณ

ไม่บอกว่าเท่าไหร่ แต่ว่าแก้มแค่บอกว่าจริงเนี่ยอยากจะก้าวไปอีกขั้นอีกสเต็ปชีวิตหนึ่งของครอบครัวนะคะ

แจกแจงเลยเรื่องราคาบ้านหลังใหม่ที่ทุกคนเมาส์กันว่าสูงลิบลิ่วเนี่ยจริงๆไม่ได้สูงขนาดนั้นเจ้าตัวบอกเลยว่าอยากให้ความสำคัญกับความชอบมากกว่าให้ทุกคนอยู่กันแล้วมีความสุขนะคะ
และแม้ว่าการซื้อบ้านใหม่จะต้องทำให้เธองานทำงานเยอะขึ้น

เพราะว่าอะไรเข้าใจไหมคนทำบ้านใหม่เนี่ยจะตกแต่งอะไรอีกหลายอย่าง ภาระ จุกจิกนะคุณถือว่าเป็นก้อนโตอยู่เหมือนกันที่เธอต้องลงทุนลงแรงนะคะแต่ว่าสาวแก้มบอกเลยว่าสู้ไม่ถอยเพราะสิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาคือได้ครอบครัวที่มีความสุขพร้อมหน้านั่นเองค่ะเออ ใหญ่ จริงค่ะ
กับเรามากขึ้นไปอีกค่ะสำหรับแก้มราคาแก้มไม่รู้
แต่แก้มเข้าไปแล้วแก้มรู้สึกว่านี่เป็นบ้านแก้ม

ไม่ได้คิดว่าต้องราคาเท่าไหร่หรืออะไรยังไงธรรมดาทุกคนต้องมีความเหนื่อย
แต่ว่าสิ่งที่เราทำมันทำเพื่ออะไรเรามีแรงบันดาลใจ
มีจุดมุ่งหมายภาพที่เราเห็นว่าเราต้องการอะไร
นั่นคือครอบครัวเรามีความสุขเพราะฉะนั้นแก้มมีแรงที่จะทำต่อไปค่ะ